ขนสีขาวปุกปุ๋ยตัวนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าตกรถมาสองสัปดาห์แล้ว
ทีนี้เขาก็เฉง้อมองหาเจ้าของ
เมื่อไหร่เจ้าของจะมารับเขาสักที
คุณผู้ชมไปดูฮะเจ้าตัวนี้
นี่สุนัขพันธ์บางแก้ว
ขนสีขาวปุกปุ๋ยที่ตอนนี้

ถูกทิ้งไว้แบบนี้นะสองสัปดาห์นะฮะ
ในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา
คือเขาพลัดตกรถรถที่เจ้าของขับมา
แล้วเขาพลัดตกลงมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ทีนี้ล่ะครับเขาก็ไปไหนไม่ได้คุณ อ่า

รอซิว่าเมื่อไหร่รถเจ้าของจะมารับเขากลับ
นะครับนางสาวชยานันท์แล้วก็นางสุทธสิริสรเสนีสอนเสวนี
พี่น้องที่พบเจ้าสุนัขบางแก้วตัวนี้
แล้วก็นำอาหารมาให้กินทุกวัน

คือช่วงกลางคืนได้ยินเสียงรถเบรกเสียงดัง
แล้วก็มีเสียงเหมือนของตกบนถนน
พอรุ่งเช้าเธอทั้งสองคนก็มาเห็นสุนัขตัวนี้

ตั้งชื่อให้มันเสร็จสับเลยนะฮะเจ้าแก้ว
แต่ทีนี้ทั้งสองท่านก็กลัว
ว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านมีอยู่แล้ว

ทีนี้ล่ะครับเจ้าแก้วเนี่ยมันก็กลัวสุนัขที่บ้านของผู้หญิงเหมือนกัน
ก็เลยเดินหนีออกมาอยู่ริมถนน
เฝ้ารอนั่งรอเจ้าของแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนยาง
บางครั้งก็ออกมาเฉง้อรออยู่ริมถนนทุกวัน
โดยเฉพาะพอเห็นรถสีขาวนะ
เห็นเมื่อไหร่เจ้าแก้วหันมองจนรถขับไปรับสายตาเลย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นสีเดียวกับรถของเจ้าของ
จริงเขาจะจำได้ไหมหรือว่าตาเขาเบาะสีอะไรหรือเปล่านะ
แต่เขาก็ส่องมองรถสีขาวทุกคันเลย
เพราะว่าพี่ทั้งสองคนเขาสังเกตว่าเจ้าแก้วมักจะมองคันสีขาวตลอดนะครับ

จนกว่าบอกว่าเจ้าของจะมารับตัวเจ้าแก้วคืนไป
หากเจ้าของเห็นแล้วอยากจะรับตัวเจ้าแก้วนะ
ซึ่งตอนนี้เป็นนามสมมุติ สองพี่น้องเขาตั้งให้ ค่ะ
ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ

แปดสองเก้าหนึ่ง เพราะกลัวนะกลัวความปลอดภัยของเขาคุณ

เขาก็มาวิ่งอยู่กลางท้องถนนนะครับ